ต่อที่เหตุการณ์หึงโหดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปงานแต่งงานคนรู้จักและพาแฟนสาวไปด้วย
หลังจากนั้นในงานแต่งงานนะคะเขาก็จะมีพิธีสังสรรค์พิธีสนุกสนานกัน
ก็ชวนแฟนค่ะไปเต้นอยู่ที่หน้าเวที
ช่วงที่เต้นนี่แหละมีผู้ชายมาพูดคุยกับแฟนของตัวเอง
ยังไม่ได้ถามเลยว่ารู้จักกันเป็นเพื่อนกันเป็นกิ๊กหรือเปล่า
แต่เขาใจเขาไงสงสัยกิ๊กแน่หรือว่ามาหรือว่ามาจีบแฟน
โมโหค่ะเอาปืนขึ้นมากราดยิงภายในงาน
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพสาหัสหนึ่งนะคะ
ตำรวจภูทรถ้ำพนราไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่ามีคนแจ้งเหตุเข้าไปว่ามีคนยิงกันทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บภายในงานแต่งงานค่ะ
จุดนี้ถนนคอนกรีตสายโคเคียนทุ่งหมองควายตำบลดุสิตอำเภอพรรณรา

พอตำรวจไปถึงศพแรกที่เจอค่ะศพผู้ก่อเหตุ
นายอรุณโพธาวรอายุสามสิบเอ็ดปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ศีรษะซ้ายทะลุขวาหน้าอกและโคนขาขวา
ใกล้กันพบศพนางสาวดารวรรณมีชัยค่ะเป็นแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ
ถูกยิงที่เหนือราวนมขวาใต้ราวนมขวา
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะชื่อว่านายนรงฤทธิ์เทพทองถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุหลังหนึ่งนัด
นอกจากนี้ค่ะนายคันชิตสมวงถูกยิงเข้าที่ไทยทอยสองนัดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะได้รับบาดเจ็บนายสถาพันธ์สมวงเป็นลูกชายของนายคันชิต
คนนี้ถูกยิงที่หน้าอกด้านขวาต้นแขนขวาอาการสาหัสตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงนะคะ
อกจากนี้ในจุดเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืน
ไม่ว่าจะเป็นเก้ามมและจุดสองสองแต่ไม่เจอปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แม้แต่กระบอกเดียวตำรวจคาดว่าญาติของทั้งสองฝ่ายน่าจะเก็บเอาไปซ่อน
ทำไมถึงว่าทำไมถึงใช้คำว่าทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันต่อนะคะ
สำหรับอาวุธปืนที่นำมาใช้ในการก่อเหตุตำรวจบอกว่า น่าจะมีสามชนิดด้วยกัน
ก็คือจุดสามแปด เก้า มมและจุดสอง
เอามาดูเหตุการณ์นะคะทำไมถึงใช้คำว่าสองฝ่าย

ไปถามนายกิติพงศ์คงทองคำอายุยี่สิบสี่ปีอยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าในงานแต่งงานก็มีแขกเรือ
มาร่วมแสดงความยินดีในงานเยอะเลย
ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายอรุณ
มากับแฟนสาวค่ะชื่อว่าดาราวัน
จูงมือกันไปเต้นที่หน้าเวที
ระหว่างนั้นมีเพื่อนชายของนางสาวดาราวัล
เข้ามาทักค่ะผู้ก่อเหตุไม่พอใจ
จากนั้นผู้ก่อเหตุหยิบปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมา
กระชากลูกเลื่อนเลยขึ้นลำกล้อง
ที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงกันรุนแรง
หมายถึงเขากับแฟนเนี่ยนะผู้ก่อเหตุกับแฟน
หลังจากนั้นค่ะผู้ก่อเหตุจูงมือแฟน
ออกไปคุยด้านนอกช่วงที่จูงมือออกไป
มีปากเสียงกันรุนแรงมากขึ้นเรื่อย

เพื่อนชายของฝ่ายหญิงที่รู้จักกัน
เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันมางานเหมือนกัน

ผู้ก่อเหตุไม่พอใจค่ะ
ยิงปืนใส่นายสถาพันธ์นายสถาพันธ์เลยหลายนัด
นายสถาพันธ์ล้มฟุบจมกองเลือด
จากนั้นค่ะเหตุการณ์เริ่มบานปลาย
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อวนายคันชิต
นายคันชิตเป็นพ่อของสถาบัน
สถาพันธ์ที่เพิ่งโดนยิงนอนจมกองเลือด
เห็นค่ะวิ่งออกมาดู
เห็นลูกชายตัวเองยิงนะคะถูกยิง
ไม่ทันระวังตัวนายอรุณผู้ก่อเหตุยิงปืนใส่อีก
นายคันชิตตอนนั้นนะคะมีปืนเหมือนกันค่ะ
เกิดการดวนปืนยิงสนั่นงานเลย
ทั้งคู่ห่างกันประมาณยี่สิบเมตร
ต่างคนต่างยิงค่ะและต่างคนก็ต่างล้มฟุบลง
นอกจากนี้กระสุนปืนยังไปถูกนายนรงฤทธิ์
คนที่มาร่วมงานเสียชีวิตอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
ส่วนตำรวจค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยไกรนารานะคะ
กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
จากแฟนสาวของผู้ก่อเหตุหน้าตาดี
ระหว่างที่ทั้งคู่มาร่วมงานแต่งของเพื่อนฝ่ายหญิง
มีเพื่อนชายที่รู้จักเข้ามาทัก
ทำให้ผู้ก่อเหตุเกิดความหึงหวงทะเลาะ

ส่วนประวัติของผู้ก่อเหตุไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ

ใช้อาวุธปืนไปยิงตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่ง
จนเสียชีวิตในพื้นที่สพห้วยยอดจังหวัดตรังตอนนี้

แต่ก็มาก่อเหตุซ้ำแต่สรุปสุดท้าย
ตัวเขาเองก็เสียชีวิตด้วยค่ะ